คุณผู้ชมค่ะมาอัปเดตเรื่องราวของพระเช้ากันหน่อยนะครับ
ก่อนหน้านี้เราก็ติดตามข่าวสารของพระเช้าว่ามีการขับรถไปชนผู้เสียชีวิต
แล้วก็ได้มีการเข้าพิธีอุปสมบทนะคะ

ไปแล้วค่ะเวลาสิบห้าวันนะคะ
พระเช้าก็ได้เข้าพิธีลาศิกขาพร้อมกับพระอีกสองรูป
ภายในพระอุโบสถวัดสามณีจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ใช้เวลาอยู่นานประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงนะคะถึงจะเสร็จพิธีค่ะ
เปลี่ยนจากชุดห่มจีวอนมาเป็นนุ่งขาวห่มขาว
แล้วก็จะต้องอยู่ภายในวัดอีกเป็นเวลาสามวัน
เพื่อทำความสะอาดภายในวัดและดูแลพระสงฆ์ในช่วงที่ออกบินทบาท
ถึงจะกลับบ้านนะคะโดยดีเจเช้าค่ะได้
ได้เดินทางไปกราบคุณแม่พร้อมกับโผล่เข้ากอดเลยนะคะ
ก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่พบเห็นมากเลย
โดยคุณแม่สายสุนีเขาก็ให้พรลูกชายนะคะว่า
ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดภัย
ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
บอกว่าดีใจมากที่ลูกชายบวชให้ในครั้งนี้
และหลังจากนั้นนะคะชาวบ้านคุณแม่สายสุนีด้วย
พร้อมกับดีเจเช้าก็ได้เดินเข้าวัดอีกรอบหนึ่ง
เพื่อทำการบายสีสู่ขวัญที่เราเห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเอง

เจ้าตัวก็บอกเลยว่าจะไม่ลืมบุญคุณพี่น้องชาวบ้านผักตบ
จะมาพัฒนาวัดสะมณีสร้างชื่อเสียงแล้วก็แรงศรัทธา
ให้ทุกคนได้รู้จักกับวัดสามณีอำเภอน้องหานจังหวัดอุดรธานี
ไปฟังความรู้สึกของดีเจเช้ากันค่ะ
ได้หลายอย่างในการใช้ชีวิตนะครับ
หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ารวมถึงหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนา
ที่ให้เราเนี่ยยึดถือตั้งมั่นเนี่ยในสายกลางแล้วก็รวมถึงเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง
อยู่ที่จิตใจของเรานะครับผมทุกอย่างมีการตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
โดยที่เราเนี่ยโดยใช้จิตของเราเนี่ยนะครับเป็นตัวกำหนด
เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ ทุกๆคนนะครับได้ช่วยกันทำนุบำรุงศาสนาของเรานะครับ
โดยเฉพาะศาสนาพุทธนะครับผมหมั่นสวดมนต์ก่อนนอนนะครับ
แล้วก็ทำความดีแค่นี้เนี่ย
พี่เชาว่าก็ทำให้ เรามีความสุขได้ทั้งสุขกายด้วยสุขใจด้วย
ก็ถือว่าได้ทำหน้าที่ของลูกผู้ชายในการทดแทนบุญคุณของพ่อแม่แล้วนะคะ

ของงดการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเพราะว่าการบวชในครั้งนี้เนี่ย
เขาตั้งใจจริงเพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญสุขุศลทั้งหมดให้กับคุณพ่อคุณแม่
รวมไปถึงคู่กรณีที่เคยขับรถชนจนเสียชีวิตด้วยนะคะคุณผู้ชม